ที่จังหวัดฉะเชิงเซา คนขี่มอเตอร์ไซค์มาชนหมาล้ม
ชนหมาล้มเสร็จปั๊บรถบรรทุกเห็นจอดช่วย
ส่องไฟเนี่ยมันมืดโบกรถโบกรถ
กระบะมาจากคนเจ็บเป็นคนตายเลยครับ
เห็นไหม เห็นไหม
มอเตอร์ไซค์ชนหมาล้มเสร็จปั๊บล้มขวางถนนอยู่
รถบรรทุกมาปั๊บจอดลงมาช่วยผู้ชายสองคนลงมาส่องไฟโอเค
แต่ถนนมันมืดแต่จังหวะนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
รถกระบะมาเร็วมากไม่เห็นด้วยขับเร็วด้วย
คนที่เป็นพลเมืองดีบอกไม่ทัน
ต้องกระโดดออกมาข้างทางก่อน
นี่แหละอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมันเป็นอย่างนี้

นี่แหละฮะโอ้โห

บอกให้ช่วยติดตามคนขับรถคันที่ก่อเหตุหน่อย
นายกิติศักดิ์ลูกชายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งสี่สิบห้านาทียี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
พ่อขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนสาย
ฉะเชิงเซาบางน้ำเปรี้ยวนะครับอยู่ในเขตบางน้ำเปรี้ยวแล้ว
มาถึงจุดเกิดเหตุนะครับชนหมาล้มอะ

จากนั้นนะครับมีรถบรรทุกมีผู้ชายสองคนโอ้โหใจดีลงมาช่วยนะครับ
คือก็ยังไม่กล้าเคลื่อนย้ายตัวคุณพ่อ
ก็พยายามเข็นรถเข้าข้างทางจะรอคนมาช่วย
เปิดไฟจากมือถือด้วยโบกให้สัญญาณ
กลัวกลัวอะไรกลัวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แต่คุณผู้ชมมีรถกระบะขับมาครับ
ขับมาเร็วมากแล้วก็ไม่เห็นด้วยเบรกไม่ทันด้วย

จากคนเจ็บทับศีรษะของท่านเสียชีวิตเลย
ลูกชายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ตอนที่รถเสียหลักล้มเนี่ยพ่อยังพอคุยได้นะ

แต่โอ้โหพอมาถูกรถกระบะทับ

ผมขอแสดงความเสียใจด้วยจริงนะพี่นะ

คือต้องการกล้องหน้ารถนะครับ
ที่ รถบรรทุกที่จอดลงมาช่วยด้วย
แล้วก็กล้องวงจรปิดตามจุดต่างด้วย
คาดว่ารถกระบะเนี่ยนะครับ
คือขับผ่านคืนเกิดเหตุไปใครเห็นบ้าง
ผมบอกถนนอีกทีนะ ถนนฉะเชิงเซาบางน้ำเปรี้ยวตรงนี้
คืนวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาที
ตีหนึ่งกว่าในช่วงเวลานี้นะตีสองเนี่ยใครเห็นคิดว่าอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้าง
มีกล้องหน้ารถช่วยเขาหน่อยเถอะ
คุณขับสวนรถกระบะคันไหนไปเอาไปให้ตำรวจดูหน่อยนะ
โอ้โหช่วยเขาหน่อยครอบครัวนี้เสียใจจริงครับ